เป็นสัญลักษณ์ของความตายความโชคไม่ดี
บินไปที่บ้านไหนใครก็กลัวนะคะ

แต่พอชาวบ้านเพื่อนบ้านนี้ไปช่วยดู

เรื่องนกฮูก มามาคือไม่ดี อืม ตาติ่งมาผัดกะเพราหน่อยนะ มากลางวันดี ว่า อันนี้มันตัวใหญ่นะ

นกแสกเป็นไง อืมแล้วอันนี้ ตัวเล็กอันนี้ นกฮูก
อ่าเพื่อนบ้านก็มาช่วยยืนยันนะคะว่า
นกที่เห็นในภาพนี้ไม่ใช่นกแสก
เป็นนกฮูกนะคะหลังจากที่เพื่อนบ้านได้พากันไปดูนกตัวหนึ่ง
เกาะอยู่บนต้นไม้หลังบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสี่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนกแสก แต่เพื่อนบ้านรวมกันแล้วบอกว่า ครับ
นี่นกฮูก สัญลักษณ์แห่งความสุขและก็ความโชคดีไม่ใช่นกแสกทูตแห่งความตาย แน่ตามที่นายธีรพัฒน์นิรติไสยกุลอายุ สิบเก้า ปีอืม ครับ
ลูกชายเจ้าของบ้านนั้นเขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
นายธีรพัฒน์ยอมรับว่าเกิดความกลัว
ว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับสมาชิกในครอบครัว
เพราะเข้าใจว่านกตัวนี้ที่เกาะอยู่ตัวใหญ่มากนะครับ
เป็นนกแสกยิ่งตอนนี้คุณแม่เดินทางไปต่างจังหวัดด้วย

แต่ว่าเพื่อนบ้านบอกยืนยันแล้วว่านี่นกฮูกค่ะ

พอดีไม่แน่ใจมันคือนกแสกนกฮูก
เพราะเขาบอกว่าเหมือนกันมาว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืม แล้ววันนี้แม่ไปต่างจังหวัดด้วยเลยกลัวเข้าไปใหญ่เลยนกมาเกาะ
ก็ไม่แน่ใจไม่เคยเห็นนะคะอายุสิบเก้าปี
แม่ก็ไม่อยู่ด้วยอยู่บ้านคนเดียวอะสิ

ระหว่างลูกชายเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านถกเถียงกันอยู่ว่า
นกตัวดังกล่าวนี่เป็นนกแสกหรือว่านกฮูกกันแน่
นกเกาะอยู่บนต้นไม้ประมาณครึ่งชั่วโมง
บินไปเลยบินหายไปเลยทิ้งไว้
แต่ความสงสัยให้กับผู้อยู่เบื้องหลัง
แต่ชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าเป็นนกฮูก
ใครมีคำตอบนะคะส่งมาทางไลน์หน่อยเห็นหน้าเขาแล้วนะคะ
บอกกันมาหน่อยว่าพี่เขาเป็นนกฮูกหรือว่านกแสก
เอาเป็นว่าผมคิดในทางที่ดีเขาเป็นนกฮูกคุณ